ราชบุรีครับอำเภอดำเนินสะดวกครับ
มีเจ้าของบ่อกุ้งถูกยิงตายอย่างโหดเยี่ยมนะฮะ
คือเป็นคนดีชอบเข้าวัดทำบุญ

ปรากฏว่าช่วงเย็นก่อนหน้านี้
โดนยิงและเสียงปืนดังสนั่นครับ

พบร่างของลุงน้อยอายุหกสิบเจ็ดครับ

สภาพเนี่ยนะฮะโดนยิงมีบาดแผลเต็มตัวครับ

ในพื้นที่อำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรี
เป็นเพลิงพักล้อมด้วยสังกษี

บาดแผลของลุงน้อยเนี่ยพบว่าที่ร่างถูกยิง
หลังมือขวาหนึ่งนัดต้นแขนขวาหนึ่งนัด
ที่หัวสองนัดใบหูขวาหนึ่งนัด
ที่เตียงนอนครับไปเจอปลอกลูกกระสุนปืน
ขนาด เก้า มม ตกอยู่บนเตียง สี่ ปลอก
แล้วก็บนพื้นภายในเพลิงพักเจออีกสามปลอก
ด้านนอกเพิงพักไปเจอตกอีกหนึ่งปลอกครับ
แล้วก็ไปพบหัวกระสุนปืนขนาด เก้า มม ตกอยู่ทั่วจุดเกิดเหตุ ห้า นัด
นี่คือบริเวณจุดที่เกิดเรื่องนะครับ
คุณเคี่ยววิมลวันครับนักข่าวของเราลงพื้นที่
ไปคุยกับเมียของคนตายครับป้าสมพรเมียของลุงน้อย
เล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยตัวของป้าสมพรเนี่ยก็เฝ้าบ่อกุ้งอยู่เหมือนกัน
แต่อยู่ที่เพลิงหลังที่หนึ่งคืออยู่คนละจุด อยู่ที่ เพิงหลังนี้นะฮะ อืม
ได้ยินเสียงดังคล้ายกับปืนเนี่ยประมาณสักแปดนัด

คิดว่าเป็นการยิงปืนไล่นกที่จะมาโฉบกินกุ้งในบ่อ ค่ะ
ก็เลยไม่ได้เอกใจชะโงกดูเอ๊ะเสียงอะไรเสียงเหมือนเสียงปืน

แต่ทีนี้ทุกเย็นเนี่ยประมาณห้าโมงเย็น
ลุงน้อยต้องมากินข้าว ต้องกลับบ้านมากินข้าว
ปรากฏว่าเอ๊ะ ห้าโมงเย็นก็ยังไม่มาห้าโมงครึ่งก็ยังเงียบ
เลยโทรไปครับไม่มีคนรับสาย
ก็เลยชวนลูกชายขี่มอเตอร์ไซค์ไปดูหน่อย
พอไปถึงครับ จอดรถเสร็จปั๊บเดินเข้าไปข้างในเธอช็อกเลย
ร่างลุงน้อยนอนนอนอยู่บนเตียง พยายามปลุกเรียกอืม
แต่ไม่มีสัญญาณตอบรับ ร่างถูกยิงจนพลุนฮะ
สมพรบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยลุงน้อยเป็นคนดีมากนะ
ชอบทำบุญขยันทำงานช่วยเหลือคนเป็นที่รักของชาวบ้าน
ไม่เคยมีปัญหากับใคร ให้อาหารกุ้งเสร็จเข้าวัด
ไปทำความสะอาดดูแลพื้นที่ในวัดสายๆออกมาให้อาหารกุ้ง
อยู่แบบนี้ใช้เวลาใช้ชีวิตอยู่แบบนี้ฮะใช่ครับ เป็นคนใจบุญ
ก็เลยไม่รู้ว่าเพราะอะไรทำไมถึงถูกจ่อยิงเผาขนอย่างโหดเยี่ยมนะฮะ
อยากให้ตำรวจจับคนร้ายให้ได้โดยเร็วครับ
ว่ากี่นัดไงมันแต่มันหลายนัดทีเดียวแหละ มันโหดร้ายมากเลยนะยิงถึงแปดนัดเลย บอกเขาว่ายังไงอยากถามเขาว่ายังไงในส่วนตัวของแม่ลูกสนุ ใช่ ว่าเขาใจร้าย มีอะไรทำไมไม่พูดกันใช่ไหม
ตอนที่ยิงมันไม่ถามก่อนว่าใครเป็นใครอะไรอย่างนี้
เสียใจกับป้าสมพรและครอบครัวด้วยนะครับ
อีกหนึ่งคนที่เราได้คุยครับเป็นเพื่อนของลุงน้อย
และเป็นคนสุดท้ายที่คุยกับลุงน้อย
พอเดินแยกออกมาต้อนวัวเสร็จปั๊บได้ยินเสียงปืน
รู้อีกทีอ้าวลุงน้อยโดนยิงแล้วเหรอเนี่ย

ก่อนเกิดเหตุประมาณหนึ่งชั่วโมงครับต้อนวัว
ไปทางเพลิงพักของลุงน้อยที่บ่อกุ้งนั่นแหละ
ก็เห็นลุงน้อยเขานอนดูมวยในมือถือ
ก็เลยแวะไปคุยด้วย คุยกันอยู่ประมาณสักห้านาทีครับ ค่ะ
แล้วก็ออกมาเพราะว่าฝูงวัวมันเริ่มเดินไปทางอื่นแล้ว
กลัวว่าเดี๋ยวไล่ต้อนไม่ทันก็เลยรีบไปต้อนวัวฮะไปตามวัว
แป๊บเดียวเท่านั้นเองครับคุณผู้ชมคุณขวัญ
ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นลุงมานิตบอกว่าได้ยินเสียงประมาณหกนัด
ตอนนั้นเนี่ยก็ตกใจเหมือนกันเฮ้ยเสียงอะไรใครยิงปืน
ปลกแล้ว กดโทรศัพท์โทรหาลุงน้อยสองครั้ง ค่ะ
ตอน สิบเจ็ด สี่สอง และ สิบเจ็ด ห้าสอง ช่วงเย็นเมื่อวานนี้ก่อนหกโมงเย็น โทรแล้วไม่รับ อืม
โทรไปสองครั้งโทรหาลุงน้อยเนี่ยฮะเขาเมมชื่อไว้ว่าน้อยมจุดแล้วก็เลข
ไอ้ที่บอกว่าวงเล็บตอนนั้นน่ะคือถ้าเกิดว่ามันพิมพ์เป็นภาษาไทย
มันจะขึ้นว่าไม่ได้เชื่อมต่ออย่างเงี้เนอะก็คือไม่มีคนรับ ใช่ครับ
สายโทรไปไม่มีคนรับ สักพักหนึ่งเมียลุงน้อย ป้าสมพร ขี่มอเตอร์ไซค์ ค่ะ อืม
มาแล้วบอกว่าช่วยด้วยลุงน้อยโดนยิงตายก็เลยรีบโทรแจ้งตำรวจครับ
ทีนี้เพราะอะไรล่ะทำไมถึงยิงโหดเยี่ยมขนาดนี้
เป็นเรื่องของข้อพิพาทเรื่องเช่าที่หรือเปล่า
ลุงมานิดบอกว่าพื้นที่บ่อเลี้ยงกุ้งเนี่ยสี่บ่อ
พื้นที่ประมาณสักสี่สิบกว่าไร่ ลุงเป็นคนเช่าทั้งหมด โอ้โห ค่ะ
แล้วมาแบ่งให้ลุงน้อยเนี่ย เช่า สิบ ไร่ คิดเงินปีละ หมื่นห้าที่เอา ไว้นอนเวลาเฝ้า กุ้งครับ ค่ะ ปกติแล้ว ใช่ใช่ตัวนี้เลย
ที่ผ่านมาลุงน้อยเนี่ยไม่เคยขาดส่งนะครับ
รวมถึงไม่ได้มีผู้เช่ารายใหม่มาขอเช่า
ดังนั้นถ้าจะบอกว่าทะเลาะกันเรื่องของปมที่ดิน
บ่อเลี้ยงกุ้งเรื่องการเช่าที่ มันจะเป็นไปได้เหรอ
ลุงมานิดคิดแบบนี้นะฮะ ยังแปลกใจว่า ทำไมต้องทำถึงขนาด
นั้นใช่ไหมฮะ ที่ลุงเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็กๆเนี่ยแล้วก็ยันปานนี้เนี่ย เขาไม่เคยมีเรื่องอะไรกับใครเลย ครับไม่มีศัตรูหรอก ผมยังเสียใจ ผมไม่ก็เสียชีวิตผมผมเสียใจไม่ได้ ไม่มีศัตรู สนิทกันมาตั้งแต่เล็กๆนะฮะ ค่ะ

โหดเยี่ยมจริงก็ร้องไห้เสียใจเลยครับ
ไทยรัฐทีวีได้คุยกับเพื่อนสนิทของลุงน้อยครับ
เล่าให้ฟังเพิ่มเติมบอกว่าจุดที่เกิดเรื่องเนี่ย
มันมีความขัดแย้งเรื่องบ่อเลี้ยงกุ้งมานานแล้ว
แล้วคุณผู้ชมคุณขวัญเชื่อไหมครับ มีคนตายแล้วถึงสามคนนะ คนล่าสุดก็คือลุงน้อยเนี่ยแหละ ค่ะ ฮะ
ดูหน้าจอนี้ครับถ้าย้อนกลับไป คนแรกปีห้าสิบตาแดงครับถูกยิงตายที่บ่อเลี้ยงกุ้ง
เหมือนกันกับลุงน้อยเลย สิบหก ปีที่แล้วเป็นตาแดง ถัดมาครับปี ห้าห้า ในวิทย์ ค่ะ อืม
ในวิทย์เนี่ยถูกยิงที่หน้าบ้าน ก็คาดว่ามาจากความขัดแย้งเรื่องบ่อเลี้ยงกุ้งเนี่ยแหละ
ปมเหตุเดียวกัน แล้วปี หกหก ฮะ สิบเอ็ด ปีถัดมาลุงน้อยก็มาโดนยิงตายที่บ่อเลี้ยงกุ้ง
แม้ว่าทั้งสามคนนี้จะเช่าที่กับเจ้าของคนละคนก็ตาม แต่สังเกตไหมฮะโดนยิงตายเหมือนกันหมดเลยอะ
นั่นสิคะ แล้วตำรวจก็ยังจับคนร้ายไม่ได้อันนี้เพื่อนสนิทของลุงน้อยเล่าให้ฟังนะฮะ ต้องมีเรื่องนี้เรื่องเดียวที่เรื่องใหญ่เรื่องอื่นไม่มีนี่ เรื่องชกต่อยก็ไม่มีด่าว่ากันก็ไม่มีแล้วจะ
คนเราไม่ได้ด่าไม่ได้ว่ากันจะมายิงกันเลย ไม่มีเรื่องกันจะมายิงกันทำไมโดยเฉพาะพฤติกรรมที่ยิงแปดนัดคือมันดู มันดูเป็นพฤติกรรมที่โหดร้าย โหดร้ายมาก นี่เป็นเพื่อนสนิทอีกหนึ่งคนนะฮะเราได้คุยต่อครับกับ
เจ้าของสวนมะพร้าวพื้นที่ใกล้ๆกันกับบ่อของลุงน้อยนั่นแหละ
บอกว่าคนก่อเหตุต้องโกรธมากๆแน่เลยถึงยิงขนาดนี้
และคิดว่าน่าจะเป็นคนในพื้นที่ด้วยครับ เพราะอะไรอืม
คือบ่อกุ้งมันมีทางเข้าออกหลายทางและสลับซับซ้อน

เข้าเส้นนี้ออกเส้นนั้นหนีเส้นโน้น

ก็ลุงน้อยเช่ามาประมาณสิบไร่

ที่เพื่อนคนแรกเขาบอกว่าไปเช่ามา สี่สิบ ไร่ใช่ไหม ค่ะ
แบ่งมาให้ลุงน้อยเช่าทำบ่อกุ้งเนี่ยสิบไร่
ลุงน้อยเขาจะเข้ามาให้อาหารกุ้งวันละสามรอบครับคุณผู้ชม

เช้าก็คือหกโมงถึงเจ็ดโมงนั่นรอบหนึ่ง
รอบถัดมาคือกลางวัน สิบเอ็ด โมง
และรอบเย็นครับประมาณสี่โมงเย็นถึงห้าโมงเย็นเนี่ยเป็นรอบที่

แสดงว่าเอ๊ะ จะต้องมีคนที่เขารู้ช่วงเวลาหรือเปล่า

ถ้าอย่างนั้นถ้าเป็นคนนอกพื้นที่จะรู้ได้ไงว่าลุงน้อยจะต้องมาในช่วงเวลาเหล่านี้
ประมาณเนี้ย แล้วบางวันเนี่ยลุงน้อยไม่ได้มาเวลาเดิมเป๊ะๆนะ
แสดงว่ามาสังเกตการณ์หรือมาซุ่มดูอยู่ก่อนก่อเหตุหรือไม่อย่างไร
ช่วงนี้ครับมีผู้รับเหมามาตัดมะพร้าวก็จะเอาคนงานมาด้วยหลายคน
อันนี้เจ้าของสวนมะพร้าวบอกนะ เข้าออกนี่ก็วันละหลาย
รอบ ก็เลยไม่ได้สังเกตเห็นความผิดปกติใดๆเพราะว่าทุกวันมันก็จะมีอืม ค่ะ
คนนี้เข้าคนนั้นออกอยู่แล้วอ่ะนี่นะฮะทางคดีว่ายังไงบ้างผู้กำกับ
การสภหลักห้าครับบอกว่าจากการสอบถามคนรอบข้างทราบว่า
ก่อนเกิดเหตุมีกระบะสีบรอนต้องสงสัยเป็นกระบะต้องสงสัยนะ
ฮะจอดอยู่แต่ก็ยังไม่ชัดว่าเป็นรถของผู้ก่อเหตุหรือเปล่า
ตำรวจไม่ตัดประเด็นใดทิ้งเลยครับคุณผู้ชม แต่คิดว่าน่า
จะเป็นการยิงผิดตัว เพราะอะไร ก็ลุงน้อยเป็นคนดีเหมือนที่
เมียบอกเหมือนที่เพื่อนบอก ชอบเข้าวัดทำบุญไม่เคยสร้าง
ความเดือดร้อนให้ใครชอบช่วยชาวบ้านเป็นที่รักของชาวบ้าน
น่าจะยิงผิดตัวหรือไม่ ร่างของลุงน้อยตอนนี้ส่งไปชนะสูตร
ครับที่ศูนย์นิติเวชโรงพยาบาลราชบุรีเพื่อหาสาเหตุการตายที่
แท้จริงต่อไปรวมไปถึงพยานหลักฐานอื่นๆด้วย นี่นะฮะทันทีที่มี
ความคืบหน้าจะรายงานให้ทราบต่อไปนะครับ ค่ะ จากเรื่องของการ
เสียชีวิตนะคะของลุงน้อยที่เบาะตกกุ้งนี้คุณผู้ชมครับไปดู